ไปดูบรรยากาศของตรุษจีนปากน้ำโพกันบ้างนะครับ
ถือว่าเป็นประเพณีที่จัดสืบทอดกันมายาวนาน
และปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่หนึ่งร้อยสองแล้วนะครับ
วันนี้จะมีขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่รอบตลาดปากน้ำโพ
ดังนั้นไปติดตามบรรยากาศสดกันได้เลยนะครับ
คุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานสดมาจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ

ค่ะงานเทศกาลตรุษจีนที่อื่นอาจจะเลิกไปแล้วนะคะ
แต่ว่าที่เมืองปากน้ำโพแห่งนี้ค่ะ
ตรุษจีนยังจะมีการจัดงานอย่างต่อเนื่องนะคะ

โดยเฉพาะวันนี้นะคะในช่วงเย็นจะมีการแห่ขบวน

บรรยากาศเลยคึกคักเป็นพิเศษค่ะ
โดยปีนี้นะคะจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดงาน
ประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพอย่างยิ่งใหญ่
เนื่องจากปีนี้เป็นปีที่หนึ่งร้อยสองปีแล้วนะคะ
งานตรุษจีนปากน้ำโพประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
ปีนี้จัดภายใต้ชื่องานสายน้ำแห่งศรัทธาเบิกฟ้าต้นรัชกาลค่ะ
จัดมาตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สิบสอง วัน สิบสอง คืนค่ะ
บรรยากาศของการจัดงานโดยเฉพาะในยามค่ำคืนนะคะ
ก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
มาชมทั้งการแสดงแสงสีเสียง
ซึ่งในช่วงเย็นของวันนี้นะคะ
จะมีขบวนแห่หนึ่งร้อยยอดแปดนักสู้แห่งเขาเหลียงซาน
หรือขบวนสิงโตขบวนมังกรทองค่ะ
ซึ่งความพิเศษในปีนี้นะคะ
ก็จะมีริ้วขบวนแห่ตรุษจีน

ก็คือจะมีการแสดงสิงโตครบทั้งห้าชาติภัณฑ์ค่ะ

ซึ่งก็ได้แก่สิงโตปักกิ่งสิงโตกวางซิล
สิงโตกะฮากานะคะ

แล้วก็น้องใหม่สิงโตฮกเกี้ยนค่ะ
ที่ไปฝึกเก็บตัวซ้อมกับชาวจีนฮกเกี้ยน

ปีนี้นะคะทางจังหวัดนครสวรรค์เมืองปากน้ำโพนะคะ
จึงได้นำวัฒนธรรมรูปแบบการแสดงของสิงโตฮกเกี้ยน
ทั้งหมดกลับมาในปากน้ำโพ
ทำให้ตอนนี้ในเมืองปากน้ำโพนะคะ

ที่มีการแสดงตรุษจีนครบทั้งห้าภาษา

จะแสดงในประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพหนึ่งร้อยปีหนึ่งร้อยสองปีด้วยค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะซึ่งก็ตรงกับวันชิวซาค่ะ
จะมีขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่รอบตลาดปากน้ำโพนะคะ
แล้วก็ในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
ซึ่งตรงกับวันชิลลี่นะคะ
ก็จะมีขบวนแห่กลางวันเจ้าพ่อเจ้าแม่รอบตลาดปากน้ำโพอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะมาชมการแสดงสิงโต
สิงโตครบทั้งห้าชาติพันธุ์แบบใกล้ชิดนะคะ
ก็สามารถเดินทางมาชมที่เมืองปากน้ำโพได้ค่ะ
งานจะเริ่มในเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ
แต่ว่าตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นนะคะ
รอบเมืองปากน้ำโพจะมีการปิดการจราจรนะคะ

รายงานสดจากเมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ